คุณผู้ชมครับเรื่องของหายทองคำ

ยังไม่จบตามต่อเรื่อยนะครับ
เพราะว่านายอาชียะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ตอนนี้ก็ทำหน้าที่อยู่สองหน้าที่ใหญ่
ก็คือเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายของคุณอาร์มชุติมา
เกี่ยวกับเรื่องของคดีของคุณอาร์มชุติมากับหายทองคำ

แล้วก็ยังรับมอบอำนาจจากโจทย์ก็คือนายอุเทนศรีริวิหรือว่าโทนี่บอย
ที่ก็มีการฟ้องร้องกันอยู่กับหายทองคำกับบริษัทหายทองคำนะครับ
เพราะเรื่องของปมเบี้ยวค่าสร้างหนังเท่ากับนายชะยะทำสองเรื่องนะ
ทำให้คุณอาร์มชุติมาทำให้คุณโทนี่บอยด้วย
เมื่อวานนี้นายอาชียะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
เดินทางไปที่สำนักงานบังคับคดีจังหวัดปฐุมธานีสาขาธัญบุรี
พร้อมกับทีมกฎหมายของชมรม
ที่ต้องให้นำเงินมาชดใช้ให้แก่นายอุเทนศรีริวิภูมิกับภาพยนตร์ผู้สาวขาเลาะ
ห้างประจักรชัยหายทองคำถูกฟ้องดำเนินคดี
หลังจากค้างค่าจ้าง แปดแสน บาท และนายอาชญะบอกว่าอ้าว
ทรัพย์สินของนายประจักษ์นวรัฐไม่มีทรัพย์สินใด
เรื่องของหุ้นบริษัทหายทองคำก็ไม่มีหุ้น
ก็เลยต้องหาวิธีที่จะอายัดทรัพย์สินของนายประจักษ์เนี่ย
มาให้แก่ทางด้านของโทนี่บอยให้ได้ แปดแสน บาทที่ยังคงค้างไว้อยู่นะครับ
นายชียะเปิดเผยนะคะว่านายประจักษ์ต้องนำเงิน แปดแสน บาทพร้อมดอกเบี้ยอีกร้อยละ เจ็ดจุดห้า
ไปวางที่ศาลจังหวัดขอนแก่นเพื่อคืนให้กับโทนี่บอยภายในหกสิบวัน
หากเกินกำหนดสำนักงานบังคับคดีธัญบุรีจะขายทอดตลาดหุ้นบริษัทไหทองคำเรคคอร์ดจำกัด
จากนั้นโทนี่บอยจะซื้อหุ้นอย่างน้อยร้อยละห้าสิบเพื่อไปเป็นกรรมการบริหารบริษัทแทน
ผู้มีอำนาจตามกฎหมายซึ่งจะไปตรวจสอบนิติกรรมย้อนหลัง
เพราะเป็นเรื่องแปลกที่นายประจักษ์มีธุรกิจมูลค่าหลายล้านแต่กลับไม่มีเงินในบัญชีฝากธนาคารเลย
โดยจากการตรวจสอบพบว่านายประจักษ์ไม่มีทรัพย์สินอะไร
มีเพียงทรัพย์สินเป็นชื่อของคู่สมรสเท่านั้นเพราะว่าคู่สมรสเนี่ย
ก็ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าหุ้นส่วนนายประจักษ์ไม่มีอะไรเลยนะครับ
เรื่องของหุ้นทั้งเรื่องของทรัพย์สินแต่ทรัพย์สินไปอยู่ในชื่อคู่สมรสทั้งหมดนะฮะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ทางนายอาชียะก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่ามีการยักย้ายถ่ายโอนเรื่องของทรัพย์สินหรือเปล่านะครับ
ทั้งนี้หากมีการพบว่ามีการยักย้ายถ่ายโอนแล้วก็ถ่ายเทหุ้นก็จะใช้กฎหมายมาดำเนินคดีด้วยนะครับ
มีทั้งหมดหมื่นหุ้นหุ้นละร้อยก็คือหนึ่งล้านบาทนะครับ
ซึ่งหุ้นนี้เนี่ยก็ต้องถูกนำมาขายทอดตลาดในการประมูลกัน
แต่ถ้าหากว่านายประจักษ์เนี่ยนะครับ เอาเงินไปวางไว้ที่ศาลขอนแก่น มูลค่าแปดแสนนะครับ
แล้วก็พร้อมดอกเบี้ยเจ็ดจุดห้าก็โอเคไอ้ขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวมาว่ากัน
แต่ถ้าหากไม่ไปชำระนะครับเราก็จะนำหุ้นเนี่ยภายในหกสิบวันนะครับมาขายทอดตลาด

จากขอนแก่นในการเรื่องจ้างนายอุเทนสร้างภาพยนตร์เรื่องผู้สาวขาเลาะ
แล้วก็สารมีคำพิพากษาถึงที่สุด

เราก็ต้องชดใช้เงินแปดแสนบาท

อันนี้กรณีของโทนี่บอยนะครับ
ส่วนกรณีของอาร์มชุติมานายอาชียะก็บอกด้วยนะครับว่า
ตอนนี้เตรียมจะจัดตั้งบริษัทให้อาร์มชุติมาในการรับงานแสดงเอง
โดยจะอาสาเข้าไปดูเรื่องของข้อกฎหมายให้
และจะให้พ่อและแม่เป็นผู้จัดตั้งบริษัท
โดยเชื่อว่าจะเป็นทางออกที่ดีในการบริหารจัดการเรื่องเงิน
และก็เรื่องของสัญญาต่าง
ส่วนเรื่องของการพูดคุยกับนายสมรักคำสิง
ก่อนหน้านี้เห็นว่าเป็นตัวกลางระหว่างนายประจักษ์กับนายอาชียะเนี่ยนะครับ

ซึ่งผมก็บอกสมรักไปว่าอย่ามายุ่งเลย
เพราะว่าสมรักไม่รู้ข้อเท็จจริงและได้คุยกันค่อนข้างชัดเจนแล้ว
ซึ่งไม่ว่าจะเสนอเงื่อนไขว่าจะต้องจ่ายเงินแค่สองล้านบาท

ถ้าทำตามข้อตกลงผ่านทางพระหรือว่านายกสมาคม
ตนคิดว่าสัญญาปรณีประนอมยอมความค่อนข้างจะเหมาะสมกับทั้งสองฝ่าย
ได้เปรียบและเสียเปรียบพอกัน
คือก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องของตัวกลางนะเนาะ
ไม่ว่าจะเป็นพระด้วยหรือว่าเป็นสมรักคำสิงด้วยอะไรเนี่ยนะครับ
นายชะยะก็เปิดเผยสั้นเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ และทีนี้คุณผู้ชมพอมีความเคลื่อนไหวใน เฟซบุ๊ก ของในห้างประจักษ์ชัยโพสต์เมื่อคืนว่างานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา
มันก็เลยทำให้หลายคนสงสัยทีมข่าวเราต่อสายตรงเลยค่ะเดี๋ยวไปฟังกันนะคะ
เห็นโพสต์ว่างานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาเคลียร์กันได้แล้วเหรอคะกับน้องอาร์มหรือว่ายังไงเร็วนี้ครับ

เหมือนแจ้งความไปที่จะฟ้องก็ก็ก็ก็เลิก
กันก็ทุกคนก็ต้องถอยกันไปอยู่ที่ ที่เดิมหมดครับ อ่า
ก็เดี๋ยวน่าจะมีอะไรดีๆขึ้นแต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ให้ข่าวครับ

ถึงตัดสินใจว่าเออเราเราโอเคแยกย้ายทำมาหากินกันดีกว่า

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูวันนี้ช่วงสักบ่ายสองโมงแล้วกัน

ระหว่างของผู้ใหญ่ฝั่งในห้างประจักรชัยกับอาร์มชุติมาหรือเปล่า